กระบี่ครับที่จังหวัดท่านมีบ่อนไหมฮะ
มีบ่อนไหม เคยเห็นไหม ถ้าไม่เคยเห็นไปดูครับ
แม้จะเบลอภาพคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง

แน่นอน นะฮะลักษณะมันใช่ เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาไปถ่าย
มา เขาไปเสี่ยงถ่ายมาเขาอยากจะบอกให้ ใครเดีย ใครทุกหน่วย นะ เออ ว่ามันมีแบบนี้ นี่ครับ อยากให้ชาวกระบี่รู้
เขาเอามือถือแอบถ่ายแอบถ่ายเข้าไปเป็นบ้านหลังใหญ่ครับ
บ้านหลังใหญ่มีหลายห้อง
โปปั่นป๊อกเด้ง
มีการตั้งโต๊ะพนันหลายโต๊ะครับตามห้องต่าง
พนันแต่ละคนกำลังก้มหน้าก้มตาเลย
เล่นพนันกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อันนี้บ่อนใหญ่นะเนี่ย ถ้ามีโต๊ะแบ่งเป็นห้องห้องอย่างเงี้ย ใช่
บ่อนพนันแห่งนี้ลักลอบเปิดเล่นในพื้นที่ตำบล

ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ครับ
เขาบอกว่าเป็นของนักธุรกิจรายหนึ่งในจังหวัดกระบี่
เพิ่งจะเปิดเล่นมาได้ไม่นาน
ว่ะ ดอมน้ำ แข็ง นี่ นี่ใน ข่าวนี่ ชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันดีว่ะ เออ แล้วทำไม ใครนะคนที่เกี่ยวข้อง ไม่รู้แหละเขาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะ เฮ้ยชาวบ้านรู้กันดี อ้าวแล้วมี ใคร ไม่รู้ อ้าว เออ ว่าใครเป็นเจ้าของ เออเออ เออค่ะ

บนกระบี่ใหญ่บ้านหลังใหญ่
กวาดล้างจับกลุ่มลักษณะของการเปิดเล่นมีการตั้งโต๊ะเล่นพนันกันอย่างจะโจ๋งครึ่ม